ขอพาไปหาคู่สามีภรรยาชาวปราจินบุรีคู่นี้หน่อย

จากอาชีพธรรมนากลายมาเป็นเศรษฐีขายผักบุ้งแล้วค่ะ

เศรษฐีขายผักบุ้งเหรอครับ
ถูกต้องคุณนี่ค่ะอยู่กันที่นี่เลยตำบลบางเดชะอำเภอเมืองจังหวัดปราจินบุรี
ที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่ผักตบชาวาแน่นอน
นี่คือผักบุ้งนะคะ
ผักบุ้งปลูกในนาข้าวหกไร่ด้วยกัน
ซึ่งหลักผักบุ้งลอยน้ำเป็นของลุงประสงค์กับป้าเตือน
ทั้งสองเนี่ยนะคะเล่าให้กับทีมงานตลอดข่าวของเราฟังบอก
แต่ก่อนมีอาชีพทำนาแล้วก็เปลี่ยนมาปลูกผักบุ้ง
ซึ่งมันได้ผลดีกว่าผักบุ้งที่ปลูกเนี่ยสี่ร้อยหลักนะคะ
หลักในพื้นที่หกไร่เยอะมาก
พูดถึงการขายหน่อยดีกว่าสำหรับการขายเนี่ยก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าสั่งเข้ามา
และแวะมารับเองถึงที่ก็มีไม่ต้องวิ่งไปส่งเลย
แล้วมันก็เลยทำให้ลดค่าใช้จ่ายและลดเวลาลงได้
ทำให้ราคาขายเนี่ยมันก็ขายได้ดีอาจจะราคาต้นทุนถูกนึกออกไหม
พ่อค้าคนกลางเขามารับซื้อเขาได้ราคาต้นทุนถูกเขาก็อยากจะมารับเอง
ราคาขายนะแต่ละมัดนะราคามัดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ซึ่งแต่ละวันจะไม่แน่นอนและจะหยุดที่ออเดอร์
บางวันเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ มัดต่อวันก็มีรายได้วันละนะ สองพันสี่ร้อย ถึง สามพันหกร้อย บาท
วันเดียวเนี่ย สามพัน บาทเดือนนึงอะ เป็นแสน
ใช่จ้ะหรืออาจจะมากกว่าแสนก็มีอันนี้แล้วแต่นะ
บางวันออเดอร์แบบถ้าวันที่ช่วงแบบขายดีหน่อยออเดอร์มาถึงสี่สิบมัตต์ก็มี
สำหรับใครที่สนใจจะไปรับซื้อผักบุ้งนะคะกับป้าเตือนลุงประสงค์ก็ได้เลย

หรือว่าใครอยากได้สูตรเด็ดเคล็ดลับปลูกผักบุ้งยังไงให้ได้ราคาให้งามขนาดนี้

เป็นเศรษฐีไปแล้วจ้า